เมื่อวานผมพยายามบอกในรายการขีดเส้นใต้
ช่วงนี้ว่าเรื่องของโควิด
ควรจะติดตามข้อมูลอย่างไม่ตื่นตัวจนเกินเหตุ
ควรจะติดตามข้อมูลอยู่บนพื้นฐานของว่าแยกแยะให้ออก
ว่าอะไรเท็จอะไรจริง
เพราะการตื่นตูมเกินเหตุมันจะส่งผลอะไรต่อมีอะไรตามมาเยอะ
แต่ว่าพอตอนบ่ายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้น
มันช่วยไม่ได้จริงๆที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่น่ากลัว
อย่างที่คุณน้ำแข็งว่าคือคน ดูข่าวนี้แล้วกลัว
เพราะมันใกล้ตัวเข้ามา
ฉะนั้นวันนี้หัวข่าวหนังสือพิมพ์ เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ปู่ย่าติดโควิด หนึ่งเก้า จากฮอกไกโด
ภาวะระบาดในไทยป่วยเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่บอกข้อมูล
หลานก็ติดเชื้อไปด้วย แล้วต้องปิดทั้งโรงเรียน
ท่านผู้ชมคงทราบ ข่าวนี้มาบ้างแล้วล่ะ

ลำดับเหตุการณ์ของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มาฉายภาพให้เห็นอีกทีหนึ่ง
มันเริ่มว่า คุณปู่อายุหกสิบห้าปีกับภรรยาซึ่งเรียกว่าคุณย่า
พากันไปเที่ยวฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
ไปเมื่อไหร่ครับไปเมื่อวันที่สิบหกกลับมาวันที่ยี่สิบ
ไปกับกรุ๊ปทัวร์
ทั้งคู่เดินทางกลับมาเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภา
โดยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินตรงระหว่างซัปโปโรกรุงเทพ
พอมาถึงเมืองไทยเอาล่ะสิปู่เป็นไข้มีอาการไอ
พอวันที่ยี่สิบสามปู่ก็ไปหาหมอ

เมติคอนเซ็นเตอร์อยู่ย่านดอนเมือง
หมอก็ซักถามประวัติ ว่า
เดินทางมาจากประเทศไหนหรือเปล่า

หมอวินิจฉัยว่าปู่เป็นปอดอักเสบ

ยี่สิบสี่ หมอเข้ามาตรวจพบ
อาการปู่ถามอีก
ว่าไปประเทศไหนมาหรือเปล่า

เขาก็รีบย้ายปู่ไปห้อง

และตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดทันที
ปรากฏว่าปู่ติดครับ

เพราะตอนแรกในตัวเลขอยู่ที่
เขาก็ส่งตัวปู่ไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลโรคทรวงอก

ที่เขาวนเวียนดูแลปู่

แต่ก็ให้หยุดงานเอาไว้ก่อน

แล้วก็จะมาตรวจหาเชื้อซ้ำ
ทุกเจ็ดวันสิบสี่วัน

ฉะนั้นย่าก็เลยกลายเป็นผู้ติดเชื้อ

สิบเก้า เขาส่งย่าไปอยู่ที่สถาบันบำราศนราดู
ปู่กับย่าคู่นี้มีหลานสองคน คนหนึ่งอายุแปดขวบคนหนึ่งสามขวบ
หลานสองคนเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยหรอก แต่ว่ามาป้วนเปี้ยนอยู่กับย่ากับปู่
พบว่าคนโตที่แปดขวบติดเชื้อครับ ติดเชื้อเป็นรายที่สี่สิบ ก็ถูกส่งตัวไปที่สถานสถาบันบำราศนราดูร
มันไม่แค่นั้นหรอกครับ หลานปู่คนที่ว่าเนี่ยไปเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง
กรมควบคุมโรครู้อย่างนั้นปั๊บเขาก็ระดมไปที่โรงเรียนทันทีเลยครับ
พบว่ามีนักเรียนที่เรียนห้องเดียวกับ หลานปู่วัยแปดขวบคนนี้ สามสิบคน
ครูอีกสิบเอ็ดคน ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง เขาก็ให้ไปตรวจหาเชื้อแล้ว
แล้วให้เก็บตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วัน โรงเรียนเนี่ยเขาสั่งปิดเลยนะครับ สั่งปิดตั้งแต่
เมื่อวานจนกระทั่งถึงวันวันนี้จนถึงวันที่เก้ามีนา แล้วก็สั่งยกเลิกยกเลิก
การสอบปลายภาคด้วย จากนั้นก็จะร่วมมือกับกรมควบคุมโรคทำความ
เนี่ยไม่ได้ไปนะญี่ปุ่นเนี่ย พ่อของเด็กทำงานอยู่ที่ธนาคารธนชาติ
สาขาย่านดอนเมือง พ่อไปตรวจแล้วครับ แต่ว่า ไม่พบเชื้อ แต่ถึง
ไม่พบเชื้อธนาคารเขาก็สั่งให้พ่อหยุดงานสิบสี่วัน ธนาคารสั่ง
ปิดสามวัน ทำความสะอาดอบโอโซนฆ่าเชื้อ พนักงานทุกคนต้องไปตรวจ
หาเชื้อเฝ้าดูอาการกันหมด ส่วนเรื่องสายการบิน
แอร์เอเชียเขาก็ให้ลูกเรือที่ปฏิบัติงานในเที่ยวบินเดียวกับ
ปู่ย่าหยุดงานไปสิบสี่วัน เครื่องบินลำนี้ นี่ที่ท่านเห็นในภาพ
เนี่ย เขาก็บิ๊กคลีนนิ่งเอาไปอบน้ำยาฆ่าเชื้อทันที
ขณะนี้เนี่ยกำลังติดตามผู้โดยสารในเที่ยวบินอยู่
ว่า นักท่องเที่ยวในกรุ๊ปทัวร์เนี่ยใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างเพราะ
ถ้าคนที่มาด้วยกันติดเชื้อ แล้วไปทำงานอยู่ที่
บริษัทไหนก็ต้องตามไปเอาคนในบริษัทนั้นตามมากัก
ตัวไม่รู้จะลามกันไปถึงไหน ไม่รู้จะเผยแพร่ในวง
กว้างไปถึงไหนอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ ทีนี้ คำ
ถามก็คือว่า ทางราชการ ทางราชการบอกเรื่องนี้กับเรา
ยังไง เราควรจะตกใจมากน้อยแค่ไหน เมื่อวานนี้
นักข่าวถามคุณหมอธนรักษ์
ผลิตพัฒน์ผลิพัฒน์ หมอเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
นักข่าวถามว่ากรณีของปู่ย่าคู่นี้จะเรียกว่าเป็น
ฟังคำตอบของท่านรองอธิบดีคนนี้
ท่านบอกว่าการที่ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนื่องจากการจะเป็นไป
หมายถึงคนที่มีความสามารถในการแพร่โรคให้คนจำนวนมาก
คือคนหนึ่งคนจะแพร่เชื้อไปได้ สิบถึงยี่สิบ ราย
หากเราไม่คุมโรคจำนวนผู้ป่วยจะเพิ่มเร็วมาก
แต่จนถึงวันนี้การสอบสวนโรคผู้ป่วยรายแรกที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
จนถึงวันนี้ทำให้คนอื่นติดเชื้อเพียงหนึ่งรายเท่านั้น
คือติดกับหลาน ย่านี่ไม่ถือว่าปู่มาเผยแพร่เพราะย่าเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ก็แปลว่า หลังจากนี้สิบสี่วัน เราจะได้รู้ว่า
ประเทศเราควรจะควบคุมการเผยแพร่ได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าหลานติดจากปู่คนเดียว อันนี้ก็ไม่น่าตกใจมาก
แต่ว่าถ้าบนเครื่องบินลำนั้น มีติดเชื้ออีก
แล้วไปทำงานกันอยู่ที่นั่นที่นี่ อันนี้ครับ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
มันจะกระทบกระแทกในวงกว้างเลย
เช้าวันนี้ เห็นข่าวนี่ตลาดหุ้นดิ่งเหวหนีตายมูลค่าตลาดหายไปหนึ่งหมื่น
หนึ่งจุดสามเก้า ล้านล้านบาท ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก จุด

ฉะนั้นขอย้ำอีกทีหนึ่ง ว่าในช่วงที่สถานการณ์ มันหวาดหน้าหวาดวิตกอย่างนี้
ขอให้ระวัง เรื่องข่าวลือข่าวปลอม
เพราะมีข่าวลือข่าวปลอมเยอะ ที่ทำให้ตื่นตระหนกเช่นเกินจนเกินเหตุเช่น
บอกว่าห้างนั้นห้างนี้ มีคนติดเชื้อแล้ว ไม่ควรไปเดินห้างนั้นห้างนี้ ไปกันใหญ่เลยครับ
ไปกันใหญ่เลยเพราะไม่รู้ว่าเท็จหรือจริงคนก็ยิ่งกลัวกันใหญ่
สุดท้ายขึ้นมา มีข่าวดีครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเพิ่งแถลง ว่า
มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนี่เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังเลยนะครับ
เขาได้จัดลำดับประเทศต่างๆในโลกเรื่องของการดูแลป้องกัน เรื่องหวัดโควิด

เขาพบว่าประเทศไทยติดท็อปเทนที่เป็นหนึ่งในการป้องกันประชาชนอย่างรอบคอบ
นี่ ก็คือเราติดอันดับหกของของโลกในแง่ของการป้องกันดูแลประชาชน
อันนี้ก็ถือว่าเราก็ดูแลประชาชนได้ดีในระดับหนึ่ง
เรามีการป้องกันได้ดีในระดับหนึ่งติดท็อปเทนว่าอย่างนั้นเถอะ

ในประเทศนี้มีติดเชื้อหวัดโควิด สิบเก้า ไม่รู้ตั้งกี่ประเทศ
แต่เขาก็ยกย่องว่าประเทศไทยมีระบบป้องกันที่ดีเป็นอันดับหกของโลก
อันนี้ก็น่าจะพอเบาใจได้ในระดับหนึ่งครับ